จากพ่อค้าแม่ค้าที่อายุทยา
เขาบอกแม่ฝนตกลูกค้าก็น้อยลงอยู่แล้ว

ตำรวจไปตั้งด่านอยู่หน้าตลาดครับ

บางทีขับรถมาสั้นไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะไรแบบนี้ลูกค้าก็ไม่กล้ามา
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องรวมตัวกันประท้วงนะฮะ

ประท้วงจ้าประท้วงตำรวจตั้งด่านตอนเย็นจ้ะ

จะซื้อไหมค้ากันเองนะจ้า อันนี้นะครับนี่นะครับสี่แยกโคกมะลินะครับ แม่ค้าทั้งหลายนะครับ แยกกันแล้วครับ นี่ฮะสี่แยกโคกมะลิตลาดโคกมะลิจังหวัดพระนคร

ทำให้ชาวบ้านที่จะไปซื้อของจำนวนมาก
เขาบอกว่า โดน จับเรื่อง ของ การไม่สวมหมวกกันน็ อก อ่า ร่ม ดีอากาศ ร่มดีเย็
ซึ่งแน่นอนมันก็ผิดกฎหมายแหละนะครับ
ผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของการที่ไม่พกใบขับขี่

บางคนพกเงินมาสองร้อยถูกจ่ายค่าปรับไปสี่ร้อย

โอ้โหก็เลยเดือดร้อนกันตามตามกันทำให้ชาวบ้านไม่อยากมาตลาดนี้เลย

พ่อค้าแม่ค้าก็โอดครวนขายของไม่ได้ฝนก็ตก
เมื่อชาวบ้านไม่มาพ่อค้าแม่ค้าก็ขายไม่ได้

ความอดทนมันสิ้นสุดลงเมื่อวานคุณผู้ชม
รวมตัวกันไม่ขายแล้วของออกไปหน้าตลาดไปประท้วงตำรวจ
งดตั้งด่านได้ไหมบ่ายสองสองทุ่มงดได้ไหม
เพราะตอนนี้ลูกค้ามาซื้อของไปตั้งเวลาอื่นจะไม่ว่าเลย
แล้วก็มีการเจรจาทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะฮะ
ตำรวจในสัญญาบัตรหัวหน้าด่านตรวจบอกว่าเดี๋ยวจะหยุดตั้งก่อนชั่วคราวนะเอาเรื่องนี้เดี๋ยวไปเสนอผู้บังคับบัญชาในการตัดสินใจดำเนินการต่อไปก่อนว่าจะทำอย่างไรนะครับ